บอกโอ้โหจบแล้วเหรอจบแล้วเหรอ
แล้วหลังจากนี้ไปจะทำอย่างไรกันต่อ

ใช่ฮะ เราในฐานะคนดูนี่แหละ เราใช่ไหม
ใครที่ติดละครเรื่องนี้แล้วอาจจะคิดถึงนะ

คิดถึงตัวละครหลายท่านนะครับ

บอกเป็นห่วงจริงว่าหลังจากนี้จะทำอย่างไร
ก็บอกว่าให้หากิจกรรมทำเพื่อสร้างความสุขให้ตัวเอง
อย่างเช่นนี้ตรงนี้ที่ไหนรู้ไหมคุณ
ก็ที่ข้างศิลปากรนี่นักศึกษาศิลปากรเขาวาด
เขาวาดไว้แล้วก็ให้ประชาชนไปร่วมถ่ายภาพได้

ก็หลังจากละครบุเภสันนิวาสดำเนินเรื่องมาถึงตอนจบเมื่อวานนี้นะครับ
ทำให้ผู้ที่ชื่นชอบละครเรื่องนี้อาจจะปรับตัวไม่ทัน
แพทย์หญิงมธุรดาสุวรรณโพ
ผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนคริน
กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขนะครับ

เมื่อละครจบแล้วนะฮะ
ผู้มีภาวะชื่นชอบละครอาจจะเกิดภาวะแบบนี้
เหมือนขาดหายอะไรบางอย่างในชีวิตไป
เหมือนพัดพรากจากสิ่งที่ประทับใจไป
แต่คุณหมอบอกว่าก็ถือเป็นเรื่องปกติ

แนะให้ผู้ชมแปรเปลี่ยนความผูกพันนั้น

หรืออาจจะดูละครตอนที่ชื่นชอบเนี่ย

หรือบางท่านก็ไปค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม

สมมุติเรายังติดคำว่าอเจ้าอยู่ก็อเจ้าไปได้

ค้นหาเรื่องราวประวัติศาสตร์ค้นเลย

ถ้าทำวิธีดังกล่าวแล้วยังไม่ดีขึ้น
ยังมีอาการเบื่อหน่ายเบื่อเซ็ง
หุดหงิดใจจังถึงวันพุธพฤหัสบดี
แล้วจะดูอะไร สองทุ่มครึ่งทำอะไรดีหลังจากนี้
ก็ให้หากิจกรรมอื่นที่มีความสุขทำทดแทนนะครับ
โดยเฉพาะช่วงนี้กำลังเข้าสู่เทศกาลสงกราน
สวมใส่ชุดไทยทำอาหารไทยรับประทานก็ช่วยได้
เมื่อเวลาผ่านไปผู้ชมจะค่อยปรับตัวได้นะครับ
คุณหมอมธุรดายังบอกด้วยว่าผู้ชมที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแบบนี้
อยู่ในสองกลุ่มได้แก่ผู้ป่วยโรคซึมเศร้า
และคนที่ติดโซเชียลมีเดียอาจเกิดผลกระทบในการปรับตัว
มากกว่ากลุ่มอื่นนะครับและเป็นกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวัง
สำหรับผู้ป่วยโรคซึมเศร้าพอดูละครจะมีความสุข
แต่พอละครจบก็อาจจะรู้สึกเหมือนมีอะไรหายไปจากชีวิต
ขณะที่คนที่ติดโซเชียลมีเดียจะรู้สึกว่าเพื่อนที่เป็นคอเดียวกันเนี่ย
หายไปทีละคนสองคน
ดังนั้นนะครับผู้ชมกลุ่มนี้ต้องมาสร้างความสุขให้ตัวเอง
โดยคิดดีพูดดีทำดีเพื่อเสริมกำลังใจนะครับ
โดยไม่ต้องพึ่งพาการดูละครเพียงอย่างเดียว
ไปเจอกับเพื่อนคนอื่นในชีวิตประจำวันให้มากขึ้น
คุยเรื่องอื่นบ้างก็ได้ใช่นะฮะ